คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะต้องขอความช่วยเหลือจากคุณผู้ชมนิดหนึ่งค่ะ
ใครมีแว่นคว้าแว่นใครมีแว่นขยายซูมให้หน่อยช่วยกันหน่อย
นี่นะคะต่อมเอ๊ะเริ่มทำงานนะจ๊ะคือมันอยู่ตรงนี้พี่แจ๊คลองมองดี
ขวัญลองมองดีเงาในกระจกด้านหลังเนี่ย
เห็นไหมเออเงาสะท้อนเนี่ยนะซูมเข้าไป
ซูมเข้าไปเออนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่า นี่ไง

เป็นผู้ชายชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง

ชาวเน็ตแล้วก็คนใกล้ตัวอย่างพวกเรานะคะ
ชาวเน็ตเท่ากับพวกเรานี่แหละค่ะนะฮะ
เข้ามาแซวกันเยอะเลยพร้อมกับคอมเมนต์ถามกันเยอะด้วยว่า
ชายหนุ่มที่สะท้อนตรงกระจกเนี่ยคือใคร
ล่าสุดแพทย์นับประพามาจัดรายการมาจ้
พอจบรายการปุ๊บความอยากรู้

คว้าตัวแม่แพทย์มาเคลียร์เรื่องนี้ปั๊บเลย

รีบสำไงอยากจะรู้ไปสำกันข้างบันไดนี่แหละ

คนถามเยอะมากเลยค่ะ

เลยบอกว่าอะพี่คะคนแถวนั้นช่วยถ่ายให้หน่อย
แล้วเราก็ไม่ได้แบบสนใจจะโฟกัส

แล้วก็มีจริง ไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้ยังโสดลูกหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ เป็นคนแถวนั้นถ่ายให้แต่รู้จักกันนะคะ ใช่ไม่หวาน คือคนก็เป็นมโนว่ากล้ามโตๆเป็นแฟนใหม่ อ่าไม่ใช่ยังไม่มีแฟนค่ะ ยังโสดลูกหนึ่งแล้วก็ใครว่างๆก็จีบได้นะคะ จีบได้นะคะ เอ๊ะสโลแกนคุ้นๆเหมือนกันนะเออยังไม่มีแฟน
นค่ะจีบได้นะคะมีคนแถวนี้พูดบ่อย แต่ฉันไม่มีลูกนะ

หนึ่งนะแต่ประเด็นงอกนิดนึงได้ไหม เรื่องแม่แอฟ เขาบอก ยังไง เออ
ว่าแม่แอฟมีคนคุยด้วย งอกเลยบันเทิงไทยรัฐนะคะงอก
กว่าถั่วงอกนะคะตามกันต่อนะสรุปว่า
ใครจะมีแฟนไม่มีแฟนนะคะก็ดีใจด้วยนะ